มีคลิปคลิปหนึ่งจะให้ดูค่ะคุณผู้ชมคลิปนี้เนี่ย
ผู้ชายที่ตกเป็นผู้เสียหายชื่อว่าคุณอนุชาอายุยี่สิบหกปี
เอาไปแจ้งความกับตำรวจแล้วเดี๋ยวให้ดูคลิป
แต่ว่าเล่ารายละเอียดนิดหนึ่งก่อนนะครับ
คุณอนุชาที่ตกเป็นผู้เสียหายบอกว่าคลิปนี้ผู้ชายที่ชื่อเบิร์ตเป็นคนถ่ายไว้
ผู้ชายที่ชื่อเบิร์ตเนี่ยทั้งตบหน้าบังคับให้กราบเท้า
แล้วเอาคลิปนี้ที่ตัวเองถ่ายไปโพสต์ประจาน
หาว่าคุณอนุชาผู้เสียหายไปยุ่งกับภรรยาของเขา
เขาบอกว่าผมไม่ได้ยุ่งผมตกเป็นผู้เสียหาย
ผมโดนทำร้ายร่างกายก็เลยไปแจ้งความไว้แล้ว
ดูคลิปนี้ที่กลายเป็นพยานหลักฐานให้ตำรวจค่ะ
รู้แล้วว่าเขามีผัวอยู่แล้ว มึงรู้ มึงรู้แล้วมึงทำทำไม มึงรู้แล้วมึงทำทำไม มึงขอโทษ มึง มึง มึง มึงสำนึก
กราบตีนกู กราบตีนกู กราบตีนกู มึงรู้ป่ะ เขามีผัว มึงรู้รูปโปรไฟล์เขามีผัว กูไปรับมึงก็ไปอยู่ ตั้งเมื่อเช้ากูก็เห็นมึง กี่รอบแล้ว กี่รอบแล้วกี่รอครับพี่โอเคครับ ขอกลับพี่ โอเคครับโอเคครับ บแล้ว รู้แล้วว่าเขามีผัวอยู่แล้ว
นั่นน่ะผู้ชายที่นั่งยองแล้วก็โดนบังคับให้กลับเท้า
คนที่ถ่ายคลิปเนี่ยนะคะผู้ชายคนนั้นที่ตกเป็นเหยื่อชื่อว่าอนุชาอายุยี่สิบปี
ส่วนคนถ่ายคลิปเนี่ยชื่อว่านายเบิร์ตแล้วนายเบิร์ตคนที่ถ่ายคลิปเนี่ย
ด้านไปเอาคลิปนี้มาโพสต์ลงในเฟซบุ๊ก
หวังจะประจานให้นายอนุชาอับอายขายขี้หน้า
ประหนึ่งว่าอนุชาไปยุ่งกับเมียของนายเบิร์ตนะคะ
นายเบิร์ตเนี่ยเอาคลิปนี้มาโพสต์ลงในเฟซบุ๊คที่ชื่อว่าเบิร์ตเบิร์ต

แต่ว่าคุณอนุชาบอกว่าไปเอาคลิปนี้แจ้งความกับตำรวจสภปากคลองรังสิตเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ
เพราะคุณอนุชาบอกว่าคือเขาอับอายขายขี้หน้าแล้วก็เสื่อมเสียชื่อเสียง
เราไปถามกับคุณอนุชาคุณอนุชายืนยันกับผู้สื่อข่าวของเรานะคะ
อันนี้ฟังความจากคุณอนุชานะยังไม่ได้ฟังความจากปากในเบิร์ตนะคะ
คุณอนุชายืนยันกับผู้สื่อข่าวว่าไม่มีอะไรเกินเลยกับฝ่ายหญิงก็คือแฟนของนายเบิร์ต
เพราะฝ่ายหญิงเป็นเพื่อนร่วมงานที่ทำงานบริษัทจัดส่งพัสดุเอกชนที่เดียวกัน
วันเกิดเหตุฝ่ายชายขออภัยฝ่ายหญิงฝ่ายหญิงโทรมาหาอ้างว่าทะเลาะกับนายเบิร์ตแฟนนุ่มก็คือคนถ่ายคลิป
พออ้างว่าทะเลาะฝ่ายหญิงก็เลยออกปากบอกว่าขอให้นายอนุชาพาไปซื้อข้าวกิน
อนุชาก็เห็นว่าเป็นเพื่อนร่วมงานก็เลยจึงจะขับรถกระบะพาไป
แต่เมื่อไปจอดรออยู่สักประมาณสามสิบนาทีปรากฏว่าฝ่ายหญิงมาพร้อมกับนายเบิร์ต
ซึ่งเป็นสามีภรรยากันสุดท้ายนายเบิร์ตค่ะ
ลากเขาลงมาจากรถจากนั้นก็บังคับให้ก้มกราบเท้า
ก็คือตามในคลิปนั่นแหละตบเขาที่ใบหน้าอย่างแรงกล่าวหาบอกว่าไปคุยไปเกินเลยกับภรรยาเขา
แล้วก็ข่มขู่ว่าหากไม่เลิกราจะเอาปืนมายิงทิ้ง
ก็เลยตัดสินใจไปแจ้งความกับตำรวจคลิปนี้แหละค่ะ